ในวันพรุ่งนี้นะครับนายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
ก็จะเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิด
ตามพรบการออกเสียงประชามติเป็นรายแรก
ที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งสองห้องนะครับ
หลังจากที่ได้ไปเป็นผู้แจกเอกสารไม่รับร่างรัฐมนูล
ของกลุ่มประชาธิปไตยใหม่
ในเวทีเสวนาที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเมื่อวานนี้

อาจจะถูกเอาผิดเป็นรายแรก

ต่อสู้แก้ข้อกล่าวหาและยืนยันว่า
เป็นสิทธิ์ในการที่จะแลกเปลี่ยนความเห็น
ในเนื้อหาร่างรัฐมนูลก่อนที่จะมีการลงประชาม
โดยนางสาวเบญจรัตน์แซ่ฉั่วอาจารย์ประจำสถาบันสิทธิมนุษยชนศึกษาและการพัฒนาสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลระบุนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมตัวหลังจากมีข่าวว่ากกตจะดำเนินการเอาผิดกับตัวเอง
ที่ไปแจกเอกสาร เจ็ด เหตุผลไม่รับร่างรัฐมนูล
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
โดยบอกว่าต้องศึกษาตัวกฎหมายประชามติก่อน

และหากนายสมชายฟ้องจริงก็พร้อมสู้คดีและแก้ข้อกล่าวหา
โดยจะปรึกษากับศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
เพื่อยืนยันว่าเป็นสิทธิเสรีภาพ
ในการแสดงความเห็นเกี่ยวกับรัฐมนูล
เพื่อแลกเปลี่ยนเนื้อหาก่อนที่จะไปออกเสียงประชามติ
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโคศกคอสช.
ได้กล่าวถึงกรณีที่นายวรชัยเหมะ
แก่นำนปชออกมาระบุว่ามีทหาร
มีภาพทหารนะครับไปเดินแจกใบปลิว

ชักชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิ์รับร่างรัฐมนุน
ว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้

และภาครัฐสนับสนุนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์
ร่างรัฐมนูลยืนยันว่าคอสช.
มีคำสั่งชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามไปชี้นำ
ทำได้เพียงรณรงค์ให้ประชาชน
ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกนะครับว่าแม้ระเบียบของกรกต.
กำหนดให้สามารถจัดเวทีแสดงความคิดเห็น
ร่างรัฐมนูลติดป้ายตามหน้าบ้าน

ก็อาจจะเข้าข่ายขัดคำสั่งคอสช.
และกฎหมายอื่นที่ประกาศใช้ไปก่อนหน้านี้
ดังนั้นทางที่ดีขออย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงขัดต่อกฎหมาย

นายกรัฐมนตรีบอกว่าการจะจัดเวที
ควรต้องขออนุญาตจากคอสชก่อน

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลัง
ผมไม่ได้ไปล้มกฎหมายกกตเขาเมื่อไหร่หรอก

ว่าจะทำยังไงวันนี้ก็มีหน้าที่ในการดูแลกรท.

อย่าไปทำให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ก็แล้วกัน

ฉันถามเธอทุกวันนี้เขาไม่ได้พูดเหรอ?
ไม่คิดอะเขาก็พูดอยู่ไง

แล้วถ้าเปิดมาให้พูดโดยอิสระเสรี

มันทะเลาะกันมากกว่านี้แล้วเราต้องการอะไร

ชี้แจงสาระสำคัญร่างรัฐมนูล
สภานิติบัญญัติแห่งชาติและคณะกรรมการร่างรัฐมนุน

เผยแพร่สาระสำคัญของร่างรัฐมนูล

แก่นำพรรคเพื่อไทยก็ได้เปิดแถลงข่าว

ส่งเจ้าหน้าที่มาติดตามทุกฝีก้าว
โดยบอกว่าเหตุที่อยากให้องค์กรต่างประเทศ

ละเมิดสิทธิมนุษยชนครับ